สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ อะไรวะสดใหม่ ให้เยอะ รถติดมากค่ะ
ทุกคนวันนี้ จริงนี่มากันแบบ ใครมาไทยรัฐทันนี่เก่งมาก
ฉิวเฉียดทุกคนเลยอะเห็นเขาบอกว่ามันมีถนนซุดตรงพระราม
สามค่ะพี่มดก็เลยทำให้เหมือนแบบรถติดมากแล้วมันติด
แบบสะสมกันมาอะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นเราก็จัดกันก่อนสองคน
แล้วกัน ได้เลยค่ะวันนี้หนูเตรียมหนาวมาเต็มที่เลยนะ
พี่มดวันนี้พี่มดสองชั้นเย็นจริงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ต้องยอมรับว่าอากาศเย็นแล้วก็ต่างจังหวัด อากาศเย็นจริงๆ ค่ะ
ใช่ใช่ภาคเหนือตอนบนอีสานอะไรอย่างนี้ค่ะค่อนข้างเย็น
ทีนี้หลายคนบอกว่าอุ๊ยคนที่เจอร้อนมานาน
ก็รู้สึกว่าแบบมันจะเย็นไปถึงเมื่อไหร่นะอยากให้เย็นนานหน่อย
ใช่พี่มดลากยาวไปเลยเพราะเขาบอกว่าเนี่ยถึงยี่สิบธันวาคมอะค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้มันมีหย่อมอากาศหย่อมความกดอากาศเย็นนะคะ
จากจีนเนี่ยมันกำลังจะลงมาปกคลุมอีกระลอกหนึ่งด้วยนะคะ
เป็นกรมอุตุนี่แหละที่ออกมาบอกว่าเดี๋ยวไทยตอนบนเนี่ยนะ
ลมจะแรงแล้วก็จะหนาวถึงหนาวจัดเลยนะคะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคมเนี่ย
ความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจากจีน
จะลงมาปกคลุมไทยตอนบน ภาคเหนือกับอีสานเนี่ยนะคะ
อุณหภูมิจะลดลงประมาณหกถึงแปดองศาเซลเซียสถ้าเป็นพื้นราบเนี่ย
อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบถึงสิบแปด องศา เย็นกว่าเปิดแอร์อีกอะ
ส่วนยอดดอยกับยอดภูค่ะเขาบอกว่าจะหนาวถึงหนาวจัดเลย
บางพื้นที่มีน้ำค้างแข็งด้วยต่ำสุดเป็นเลขตัวเดียวนะคะ
คือ สองถึงสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออก
กรุงเทพปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส
ต่ำสุดเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
เมื่อคืนนี้มินเลิกข่าวตอนเที่ยงคืนอุณหภูมิยี่สิบสาม
ก็คือไม่เปิดแอร์ในรถเลยอะเปิดกระจกเอา
คือตอนนี้อากาศก็ไม่ได้ร้อนนะ เขาบอกประมาณสักยี่สิบกว่าใช่ใช่ ค่ะ
ใช่เออเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู แต่ฝุ่นอะเยอะแน่นอน
ฝุ่นเยอะอะอันนี้ยี่สิบยี่สิบเอาไม่ใช่นี่มันตอนบ่ายสองเดี๋ยวดูล่าสุดตอนนี้ประมาณสักยี่สิบกลางๆยี่สิบเจ็ด อ่าของพี่อยู่ ที่ยี่สิบเจ็ดทีนี้อย่างที่พี่มดบอกว่าพออากาศเย็นอากาศหนาวใช่ป่ะคะฝุ่นอะมันก็จะมาเยอะ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด น้อง
เรื่องนี้รองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกเหมือนกันว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันจะมาช่วงประมาณปลายปีไปจนถึงต้นปี เพราะว่าอากาศมัน
หนาวทีเนี้ยถ้าเอาตามแบบหลักเขาเรียกว่าอะไรนะวิทยาศาสตร์เหรอคะคือเวลาอากาศหนาวมาค่ะมันจะกดมันจะลอย
มันจะลอยตัวต่ำลงเพราะฉะนั้นมันจะกดให้ฝุ่นนะคะ
มันมันวิ่งอยู่ข้างในคือมันไม่สามารถระเหยแบบลอยขึ้นไปข้างบนได้อะค่ะ
จะกดอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีการสะสมของฝุ่นเยอะ
ขณะที่อากาศร้อนอากาศมันจะลอยตัวฝุ่นมันก็เลยไม่เยอะ
เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะแต่เอาจริงเลี่ยงไม่ได้เนอะ
ไม่มีใครเรื่องได้ มันต้องหายใจอะเขาก็เลยบอกว่า
ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยการใส่หน้ากากอนามัย
แต่ทีนี้มันจะไม่เหมือนหน้ากากอนามัยโควิดสิบเก้าแล้ว
ไม่ใช่เหมือนหน้ากากอนามัยเวลาเราป่วยเป็นหวัด
บางทีปิดจมูกแต่ว่าลงไปไม่ถึงใต้คาง
ก็มีหรือบางอันแบบเล็กเกินไปใหญ่เกินไปมีรูเข้าไม่แนบหน้าอย่างนี้ค่ะ

หนึ่งขนาดต้องพอดีกับหน้าเรา
สองคือมันต้องแนบกระชับกับใบหน้า

มันต้องครอบทั้งจมูกแล้วก็ลงมาถึงแบบเนี่ย
ใต้คางแบบนี้คือมันต้องครอบปิดให้หมดตรงนี้เลยนะคะ

แล้วก็ต้องผลิตจากวัสดุสังเคราะห์อย่างน้อย สาม ชั้น
เป็นแผ่นกรองอยู่ตรงกลางค่ะ
ส่วนใครที่ใช้หน้ากากผ้าถามว่าได้ไหม
ได้เหมือนกันแต่อย่างน้อยต้องตัดเย็บจากผ้าที่ซ้อนกันอย่างน้อยสองชั้นขึ้นไป

ก็แพงใช่ถ้าหน้ากากผ้าก็อย่างที่บอกว่า
ต้องเป็นผ้าซ้อนกันอย่างน้อยสองชั้นขึ้นไป
ความหนาเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร
แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่แล้ว
ต่อให้ซื้อมาแพงหรือว่าซื้อมาแล้วเพิ่งใส่ปุ๊บ
รู้สึกว่ามันไม่กระชับรู้สึกว่ามันหายใจลำบาก

เพราะว่าเนี่ยจริงคือพออากาศเย็นปุ๊บ

เหมือนประหนึ่งว่าโอ้โหหน่อยแบบนึกว่าเป็นโควิด

ทำไมคัดจมูกทำไมจมูกตันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เออพี่
พี เอ็ม ด้วยฝุ่น พี เอ็ม ทั้งนั้นเลยน้องตอนเนี้ย นะครับเอาละอีกหนึ่งเรื่องที่เรา ติดตามกันมานาน
แล้วก็น่าจะเป็นนโยบายหาเสียงของหลายหลายพัก ค่ะ
คือการเอากัญชาเนี่ยกลับไปเป็นยาเสพติด เหมือนเดิมใช่ไหมคะ?
เราเราพูดถึงหลักความจริงอะตอนนี้ผับบาร์เป็นกัญชาหมดแล้วอะ
ใช่ใช่ร้านอาหารเดี๋ยวนี้มันมีคาเฟ่ที่เป็นแบบ อาหาร เครื่องดื่มใช่คาเฟ่กัญชาเต็มเลย
แต่พี่มดเคยบอกใช่ไหมเหมือนพี่มดเคยเคยพูดใช่ไหมคะว่าพอเอาออกแล้วมันเอากลับเข้าไปยากอะ
เขาก็บอกว่ามันโอกาสคุณวิศนุเครืองามเขาเคยออกมาพูดแล้วไงว่า
ณตอนนี้ มันการที่จะเอา กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีกอะยาก แต่ก็วันนี้หลายๆพรรคการเมือง
เขาก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่ายังไงก็แล้วแต่จะต้องเอากัญชาเนี่ย
กลับไปเป็น ยาเสพติด นะฮะแต่วันนี้เครือข่ายประชาชนภาคประชาชนเพื่อมีการมีกฎหมายควบคุมกัญชาในประเทศไทยเนี่ย ยาเสพติด
สภาตอนนี้ รับร่างพรบกัญชากัญชงในวาระที่สอง
อย่างที่เรารู้ว่าตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่เขาไม่ยอมรับอะ
คือสภาพจะคุยนี่คือไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
เขาบอกยังไงก็แล้วแต่เนี่ยขอร้องว่าให้ผ่านในวาระที่สองเข้าสู่การพิจารณา
เพื่อเป็นกฎหมายมากำกับดูแลควบคุมกัญชากัญชงในการแพทย์
แล้วก็ไม่เห็นด้วยคือกลุ่มนี้เขาบอกเขาไม่เห็นด้วย
ที่จะให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติด
เนื่องจากเกิดมันจะทำให้เกิดปัญหาตามมาอีกเยอะแยะเลย
ใช่ไหนจะคนที่สมมุติบางคนลงทุนเปิดร้านไปแล้ว
ถ้ากลับไปเป็นยาเสพติดปุ๊บใครชดเชยใครเยียวยา
อืมมินว่าเขาลงทุนกันไปหลายแสนเหมือนกันนะหรือบางคนน่ะ
เขากำลังใช้กัญชาในการรักษาอยู่แต่คือประมาณว่าหมอเนี่ย
ขนาดวัคซีนโควิดยังต้องรอสามปี
แล้วคุณคิดว่ากัญชาจะต้องรอกี่ปี

แต่ขนาดเดียวกันวันนี้ รัฐบาลควรจะ ให้ความรู้หรือเปล่า
ใช่จริงพี่มดก็พูดมาตลอดเนาะว่า

คือไม่ใช่ปลูกกัญชาไว้เสพ
เพราะตอนนี้ปัญหาที่เราเห็นกันมาตลอดเนี่ย
เราเห็นแต่ข่าวเยาวชนสูบกัญชา
แล้วก็ถามตำรวจกลับว่าอ้าวไม่รู้เหรอ

ไปจับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีแบบ
กินเหล้าแล้วขับเนี่ยยังเป่าแอลกอฮอล์ยังต้องขึ้นศาล ใช่
แต่เด็กที่เขาสูบกัญชากันเนี่ย

ยังอยู่ในขอบเขตว่าวันนี้คุณใช้ในการเสพแล้วเมา
หรืออะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้ปลดล็อกเพื่ออย่างนั้นนะฮะ
คือเขาก็บอกแล้วมันมีข้อห้ามว่าไม่ได้เพื่อนันทนาการไม่ได้เพื่อสันทนาการ
และเด็กที่ต่ำกว่ายี่สิบไม่ห้ามใช้

มันมันยังหาข้อกฎหมายที่จะเอาไปจับไม่เจออะ

สมมุติว่าถ้าออกมาสูบตามแบบว่าที่สาธารณะ แต่เขาก็มีกำหนดแล้วนี่
ที เอส ซี ช่อดอกห้ามขายห้ามจำหน่ายห้ามเอาดอกอะไรมาอย่างงี้ ใครไปวัดอะ ใครไปวัดอะ
ก็ตอนเนี้ยมันก็เหมือนกันอะ มันก็ตักกะ
ยังไม่รู้ว่าคำตอบคืออะไรไง เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งอืม
เรายังไม่เคยได้ยินว่าเฮ้ยกัญชารักษาคนเป็นมะเร็งหาย
เราไม่เคยได้ยินถูกต้องไหม รู้แค่ว่าบรรเทาอาการเจ็บปวดอะ
รู้แค่นี้ เรารู้ว่าอะตอนนี้ที่แน่ๆคือกัญชาช่วยให้นอนหลับ
อ่าแล้วนอนหลับ แต่เรายังไม่รู้ในระยะยาว
จะติดกัญชาหรือเปล่าถ้า ไม่หยอดแล้วจะหลับหรือเปล่า ค่ะอ่าจริงเออ
มีใครมาบอกถูกต้องไหมจริงอันนี้เราพูดกันภาษาชาวบ้าน
สิ่งที่ทุกคนเห็นกันหมดคือกัญชาเสพแล้วเมาอืม
แต่เราไม่เคยเห็นกัญชารักษาอะไรแล้วหาย

แต่ถามว่าประโยชน์มันมีไหม

อย่างที่เขาบอกปลดล็อกเนี่ยเพื่อการแพทย์

ที่วันหนึ่งเราสกงสกัดอะไรไปได้แล้วเนี่ย
มันจะได้แบบว่าเป็นพืชเศรษฐกิจแทน
คราวนี้ประชาชนก็เริ่มปลูกกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแบบไม่รู้ว่าปลูกอะไรนะ

เออเหมือนที่พี่มดบอก จริง กะเพราที่ทุกบ้านปลูกไง
เพราะว่าคือสุดท้ายตอนนี้เอาจริงไม่เห็นนะบางคนแบบปลูกที่บ้านแบบปลูกหลังบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ตายกันก็เยอะนะคะเพราะว่ามันไม่รู้ว่าต้องดูแลแบบไหน
จะเรื่องเขาบอกว่ามันสายพันธุ์ก็เกี่ยวใช่ไหม

ว่าสายพันธุ์แบบไหนมันโดดเด่นด้านไหนยังไง
ก็ตามหาว่าสายพันธุ์หางกระลอกอะ

เขาบอกว่าโอเคล่ะแต่สมัยก่อนกับสมัยนี้เราย้อนกลับไปสิ
เราเกิดมาฉันเกิดมาสี่สิบสี่ปีอะ
เกิดมาปุ๊บเราก็รู้ว่ากัญชาคือยาเสพติด
ใช่คือแบบเสพแล้วมึนเมาประเภทห้า
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็เลยบอกดรพิพัฒน์ครับ
นนทนาธรนายกสมาคมวิจัยแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขายืนยันว่าต้องการสนับสนุนให้ผ่านร่างพรบฉบับนี้
ซึ่งจะทำให้สามารถควบคุมได้ทั้งแง่คุณภาพ
การเข้าถึงเพื่อประโยชน์ต่อประชาชน
ขณะเดียวกันเนี่ยในหลายประเทศก็เริ่มมีการปลดล็อกแล้ว
ด้านนันทนาการ นะครับ
แต่ในประเทศไทยเนี่ยเน้นทางการแพทย์ก่อน

แล้วก็ต้องควบคุมให้เยาวชนใช้อย่างถูกวิธี

นายแพทย์ทงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์เนี่ย

ซึ่งแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเนี่ย
จะต้องเข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับกัญชามากที่สุดเนี่ยนะครับ
เขาบอกได้ร่วมกับสถานีตำรวจนครบานทองหล่อ
แล้วก็ลงพื้นที่ย่านทองหล่อไปสำรวจ
ผู้กระทำความผิดเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชา
ซึ่งอย่างที่มิ้นบอกวันนี้มันเต็มไปหมดเลย
เป็นแบบบาร์กัญชาเยอะไปหมดเลยใช่นะครับ
เขาบอกไปดูที่เข้าสารที่ผ่านมาเนี่ย

เป็นรถเล่อะเป็นเหมือนฟู้ดทรัคอะ
ที่แบบเป็นแบบเข็นไปแล้วก็ขายไปด้วย
เขาคือจำหน่ายแล้วก็แปรรูปแบบพันลำอะ
หรือมีการจำหน่ายช่อดอกโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็มีการแสดงใบอนุญาตเข้าข่ายเป็นเท็จ
เนื่องจากรถเล่เนี่ยหรือแผงรอยเนี่ย

ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยมีสถานประกอบการชัดเจน
แต่อย่าลืมว่ากฎหมายเนี่ย
การแปรรูปช่อดอกกัญชาเนี่ย
มันยังไม่ได้รับอนุญาตนะ ยังถือว่า ผิดกฎหมาย
ผิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจเขายังมีสิทธิ์จับเราอยู่ว่าสมมุติเราขายช่อดอกมันเมาอะ หรือแม้กระทั่งอย่างที่เราอธิบายให้ ค่ะ

เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ขายช่อดอก
หรือทำความผิดอยู่ตอนนี้นะฮะ

แล้วก็มีเงินประกันเนี่ยรายละสองหมื่นบาท
แล้วก็จะต้องมีการส่งฟ้องศาล

อันนี้คือเรื่องกัญชาที่คนพูดถึงกันเยอะเหมือนกัน
คือเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วทางออกที่เร็วที่สุดนะ

ผ่านร่างควบคุมกัญชงกัญชาซะ

ขนาดพักร่วมรัฐบาลด้วยกันเขายังไม่เห็นด้วยเลยอะ

เป็นนโยบายอีกนโยบายหนึ่งในการหาเสียงว่า

ไอ้ประโยชน์ของกัญชามันมีเยอะนะ
แต่อยู่ที่ว่าเราจะใช้ประโยชน์ของมันอะไร

อยู่ที่แบบหน้าจอทีวี

วันนี้สารนัดอ่านคำพิพากษานะคะ

คดีนี้เนี่ยพนักงานอายการฝ่ายคดีพิเศษสี่เป็นโจทย์ฟ้อง

เอาชื่อจริงเขาคือนายเสียโป้โป้อานนท์นะคะ

รวมแล้วเนี่ยมีทั้งหมดจำเลยยี่สิบเอ็ดคน
ฐานกระทำผิดพรบการพนันปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็พรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ
โป้ก็ถูกเบิกตัวจากเรือนจำมาฟังคำพิพากษา
สารบอกว่าพิจารณาแล้วเห็นว่าเสียโป้ที่เป็นจำเลยที่หนึ่งเนี่ย

ฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์
หรือว่าก็คือทำให้เกิดการเล่นพนันออนไลน์นี่แหละ
กระทงจำคุกสามเดือน อันนี้ความผิดที่หนึ่ง
ความผิดที่สองฐานเป็นเจ้ามืออีกสามกระทงจำคุกสามเดือน
ฐานช่วยประกาศโฆษณาชักชวนให้เข้าเล่นพนันอีกสิบสี่กระทง
กระทงละสามเดือนรวมทั้งหมดเนี่ยจำคุกสี่สิบแปดเดือนค่ะ
แล้วก็ยังมีฐานฟอกเงินด้วยนะพี่มด
อีกยี่สิบห้ากระทงกระทงละสองปีนะคะ
กระทงกระทงละสองปีรวมแล้วก็คือจำคุกห้าสิบปีสี่สิบแปดเดือนค่ะ
เพดานของการจำคุกจริงของประเทศไทยเราอยู่ที่ยี่สิบปี
ค่ะ ใช่ค่ะมันก็สุดได้เท่านั้นค่ะ ใช่ไหมฮะ

เราตอนนั้นคือเสียโป้เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในสื่อตลอด
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายการอะไรเราจะเห็นข่าวเวลาอ่านข่าวเนี้ย
ก็จะมีชื่อเสียโป้เสียโป้เสียโป้ มาตลอดเลยเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
จนกระทั่งเจอคดีเรื่องพนันออนไลน์เนี่ยค่ะ
นะครับคือเขาบอกแก๊งพนันออนไลน์ของเสียโป้เนี่ย
คือจะมีสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็คือสั่งการโดยเสียโป้เนี่ยแหละ
ค่ะแล้วก็แฟนสาวค่ะแล้วก็แม่นะครับ
กลุ่มที่สองก็จะดูเกี่ยวกับการเงินเข้าออก
แล้วก็กลุ่มที่สามเนี่ยเจ้าของบัญชีธนาคาร
ค่ะที่ไว้คอยรับเงิน ที่คอยรับเงิน
ใช่ก็เลยมีทั้งหมดจำเลยเสียโป้คือจำเลยที่หนึ่ง
มีแฟนสาวจำเลยที่สองแล้วก็กลุ่มพวกไปรวมแล้วเนี่ยยี่สิบเอ็ดคนซึ่ง
หลักฐานเสียโป้เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน
เพราะว่าตอนที่เขาชอบไลฟ์นึกออกป่ะ
มันเห็นน่ะ เขาเหมือนชักชวนให้คนเล่นเลย

แล้วก็เนี่ยถ้าเอารวบรวมที่อายการเขาสรุปมาเนี่ยค่ะ
รับโอนรับแทงพนันเนี่ย ห้าแสนเจ็ดหมื่น ครั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท โอ้โห
พนันก็ว่าหนักแล้วฟอกเงินเนี่ยหนักกว่าอีก
รายการ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท โทษมันหนักกว่าฟอกเงินอะ
ก็คือห้าแสนกว่าครั้งรวมเป็นเงินที่โอนเข้าโอนออกเนี่ย
ล้านบาท มีการทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ย อืม

เพื่อฟอกเงินนะคะสองพันเจ็ดร้อยรายการนี้เนี่ย
สำหรับเรื่องของการฟอกเงิน รวมแล้วทั้งหมดก็คือ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท
แล้วก็อย่างที่พี่มดบอกว่าเพดานจำคุกบ้านเรามันอยู่ที่แค่ยี่สิบปี
ก็เลยจากห้าสิบปีสี่สิบแปดเดือนก็ลดลงมาเหลือจำคุกเสียโป้ยี่สิบปีค่ะ
หลังจากที่สารพิพากษาแล้วเนี่ยเสียโป้ก็หน้าตาเคร่งเครียดเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าเขาก็จะใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษา
เพราะว่าอันนี้คือสารชั้นต้นมันยังเหลืออุทธรณ์เหลือดีกา

เราขอย้อนกลับไปภาพวันที่เจ้าหน้าที่บุกไปบ้านเสียโป้ถูกต้องไหมฮะ
อันนี้ น่าจะสักสองปี
ค่ะนี่บุกไปจับถึงบ้าน

นี่นะฮะวันนั้นที่ตำรวจเนี่ยบุกไปจับเสียโป้ถึงบ้านเขาเลย

เนาะ แล้วทุกคนวันนี้หลังจากที่เป็นข่าวปุ๊บ อืม

แล้วเนี่ยกี่คนชักชวนเล่นพนันออนไลน์

ก็มีแบบแม่อีกใครอีกถูกป่ะคะ

เพราะเขามองว่าเขาใช้คำนี้นะอ่านตามที่เขาพูดเลยนะ
คดีนี้เป็นคดีเล่นการพนันแต่ถูกจำคุกถึงห้าสิบปี
มองว่าโทษสูงมากเกินไป เขาว่าอย่างนั้น เขาว่าอย่างนั้น คือเขาก็บอกเครียดไหมเสี่ยโป้เนี่ย
ถึงแบบว่าสวมกอดลูกสาวเลยเขามีลูกแล้วก็บอกว่าเครียด
เพราะการจำคุกเขาเนี่ยห้าสิบปีแล้วเขาก็จะขอใช้สิทธิ์เนี่ย
ในการอุทธรณ์นะครับเขาบอกโอ้โห
คือเสียโป้ถ้าสมมุติว่าโดนจำคุกแบบเอาเต็มเน้นยี่สิบปีอะ
ออกมาก็วัยเกษียณเลยนะพี่มด
ปีตอนนี้เสียโป้ก็น่าจะสี่สิบ ถูกต้องไหม ใช่ ก็วัยเกษียณเลยนะหกสิบอะ
ก็เขาบอกว่าเสียโป้ก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับบอก
คดีนี้สารตัดสินจำคุกตนยี่สิบปีซึ่งตนจะใช้สิทธิ์อุทธรณ์คำพิพากษาต่อไป
คดีนี้เป็นคดีเล่นการพนันแต่ถูกจำคุกถึงห้าสิบปี
ตัวเองมองว่าโทษสูงจนเกินไปแล้วก็เสียโป้ก็ไปสวมกอดลูกสาว
ก่อนเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมเนี่ยจะควบคุมไปยังห้องควบคุมเพื่อรอส่งเรือนจำต่อไปนะฮะ

ก็อีกยาวแหละคือต่อให้อุทธรณ์หรือดีการมันก็โอ้โหใช้เวลาบางทีห้าปีสิบปีอะค่ะ
เอาละเราไปที่เชียงใหม่กันสักนิดนึงนะครับที่สพช้างเผือกเนี่ย
อายุสามสิบหกปีเนี่ยเป็นชาวบ้านที่อำเภอพานจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
บริเวณหน้าห้องพักไม่มีเลขที่ที่โรงแรมฟ้าปรานีเนี่ยเนาะ
ที่ช้างเผือกเนี่ยปรากฏว่าของกลางเนี่ย
เสื้อชั้นในสีแดงหนึ่งตัว
กระโปรงสั้นสีแดงนี่เป็นอย่างนี้

มันมีหลายพื้นที่ที่เขามีกล้องวงจรปิดว่า
โจรสาวรายนี้เนี่ยคือปีนเข้าไปงัดร้านงัดของขโมยของเขา
แต่ประเด็นแรกที่คนถกเถียงกันก็คือว่า
ทำไมไม่แต่งตัว เออหนึ่งคือทำไมต้องแต่งตัวเซ็กซี่ขนาดนี้

คือเอาง่ายไม่ใช่พื้นที่เดียว
มีการแจ้งความแล้วอย่าลืมว่าทุกวันนี้มันมีกล้องวงจรปิด
แล้วกล้องวงจรปิดเฮ้ย ทำไมต้องแต่งตัวโป๊ขนาดนี้
คือตอนแรกเขานึกว่าเป็นผู้ชายที่เอาวิกมาใส่
แล้วก็เลยปลอมตัวให้เหมือนผู้หญิงเพื่อจะพรางตัว

ดูยังไงก็ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายปลอมตัวแ
เพราะเขาดูจากแบบหน้าอกอะตรงเนินหน้าอกว่า
ผู้ชายมันจะไม่มีเนินหน้าอกแบบนี้

คือเจ้าทุกข์ก็ถกเถียงกันอยู่ว่าตกลงเป็นแบบ

ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยไปจับปุ๊บเนี่ยนะฮะ
สิ่งที่ได้เจอคือหนึ่งชุดที่เขาปีนนั่นแหละ
ชุดที่แบบว่าคำถามว่าผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง

สวมในการก่อเหตุปีนเข้าไปขโมยของในบ้าน

นาฬิกาหนึ่งเรือนแล้วก็ไปเอาเสื้อผ้าเข้ามาอีกจำนวนนึง
ค่ะตำรวจที่สพช้างเผือกบอกว่า

กระทั่งมาทราบตัวผู้ต้องหาครับ

ผู้ต้องหาให้รับการสารภาพว่า

เขาจริงจริง โดยทรัพย์สินที่ได้มาเนี่ย ค่ะ

เพื่อนำเงินไปจ่ายค่าเช่าโรงแรม

ส่วนชุดที่ผู้ต้องหาใส่ในการก่อเหตุนั้น

เป็นชุดที่เขาชอบแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้ว

เดี๋ยวโทษนะคะอันนี้ก็ถ้าอยู่ภูเก็ต
อยู่พังงาเข้าใจเพราะมันเมืองทะเลใช่ไหม

เบื้องต้นเนี่ยก็เลยตำรวจก็เลยตั้งข้อเก่าหานะฮะว่า

ซึ่งจัดทำขึ้นโดยไม่

เอาง่ายไปปีนบ้านคนอื่นเขานั่นแหละ เนาะ ค่ะ

ผู้เป็นใจเปิดไว้ให้หรือรับของโจร

ผู้ต้องหาเนี่ยไปตรวจหาสารเสพติดอีกครั้งหนึ่ง

เช็คประวัติมาเคยก่อเหตุลัก

แล้วก็มีข้อหายาเสพติดอีกหนึ่งข้อหาด้วย

ที่เราติดตามกันมาตลอด

ไปมีอะไรกันที่หน้าร้านซักผ้า

ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนนะแต่ว่า

ดูสายหมูกระทะกันก่อนดีกว่าเพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
หลายคนน่าจะได้เห็นข่าวแล้วที่มีคนกินหมูกระทะค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าป่วยเข้าไอซียูโคม่าอะไรอย่างนี้ไปเลย
ก็เลยทำให้ต้องมีการตรวจสอบด้วยเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีคนไปเจอ
เหมือนเป็นโรงงานดูเรื่องพวกเครื่องในอะพี่มดพวกเครื่องในสัตว์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาไปสุ่มตรวจเจอลักษณะพื้นที่ก็ไม่ได้เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐาน
หรือว่าเป็นสถานที่ที่แบบสะอาดแล้วเจอว่าเครื่องในต่างต่างที่เอาไปขายตามร้านหมูกระทะ
ใส่ ก็ ใช่ไง ถ้าสมมุติภาษาชาวบ้านคือน้ำยาแช่ศพ แช่ฟอร์มาลี น
อนั่นแหละเออพวกเครื่องในต่างใดเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ
กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเพศสัตว์สาธารณสุข เฉพาะบางร้านนะฮะ
เออย้ำ เราอย่าไปทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีเดี๋ยวกลายเป็นแบบช่วงนี้อากาศดีๆคนอยากกินหมูกระทะ
ใช่ เดี๋ยวคนจะไม่ เอาเฉพาะบางร้านบางร้านมันมักง่าย
ใช่บางร้านก็แต่บางร้านก็ไม่รู้ไงว่าไอ้ที่เขารับมาเนี่ยแช่ฟอร์มาลีนนะคะ
เป็นการสุ่มตรวจการปนเปื้อนสารฟอร์มาลีนในร้านอาหาร
พวกอาหารสดร้านหมูกระทะแล้วก็ตลาดค้าส่งขนาดใหญ่ที่โคราชนะคะ
สุ่มตรวจไปเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดแห่ง
ตัวอย่างมา สี่ร้อยห้าสิบเก้า ตัวอย่าง

จากหนึ่งร้อยสี่สิบแปดที่เจอมาทั้งหมดเจ็ดสิบตัวอย่างนะคะ
ที่เป็นตลาดค้าส่งเจอสี่อย่าง
เก็บตัวอย่างไปสามสิบเอ็ดตัวอย่างเจอสี่ตัวอย่าง
ตลาดสดเจ็ดแห่งเก็บตัวอย่างไปแปดสิบห้าตัวอย่างเจอสี่ตัวอย่าง
ตลาดนัดสิบสามแห่งเก็บตัวอย่างไปสามสิบสามตัวอย่างเจอสามตัวอย่าง
แล้วก็ร้านหมูกระทะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แห่งเก็บตัวอย่างไปสามร้อยสิบตัวอย่าง
ฟอร์มาลีนห้าสิบเก้าตัวอย่างค่ะ
ซึ่งถ้าถามว่าลำดับชนิดของเนื้อหรืออาหารประเภทไหนที่เจอฟอร์มาลีน
มีสารฟอร์มาลีนปนเปื้อนเยอะที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดอันดับกัน
อันดับที่หนึ่ง ปลาหมึกกรอบ
อันนี้เขาขึ้นชื่อจริงๆนะว่ามันต้องแช่ฟอร์มาลีนไม่รู้
หมายถึงปลาหมึกแดงที่เรากินกับเย็นตะโฟ
ใช่ที่มันจะเป็นสีแดงน้ำตาลน้ำตาลกรอบกรุบอะค่ะ
นี่นี่หน้าตาแบบนี้นี่ปลาหมึกกรอบ

อันนี้ฟังแล้วใจแป้วเลยอะปลาหมึกสด

คือเราได้ยินตลอดว่าอาหารทะเลอะ
เขาแช่ฟอร์มาลีนใช่แต่อันนี้มันสดสดเลยอะ ใช่
หมึกกรอบมาอันดับหนึ่งปลาหมึกสดมาอันดับสอง
อันดับที่สามคือสบายนางอันดับที่สี่คือกุ้งค่ะ
ก็คืออาหารทะเลทั้งนั้นเลย ใช่กุ้งคือเนี่ยสบายนางคืออันที่เป็นขาวๆเนี่ย
ใช่ไหมและอันดับที่สี่ใช่ใช่ค่ะอันดับที่สี่คือกุ้ง
อันดับที่ห้าคือเล็บมือนางและอันดับที่หกคือแมงกระพรุนค่ะ
ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะเอาจริงจริงเขาบอกว่าเนี่ย
แต่ละปลาหมึกก็ไม่ใช่ตัวเล็กนะ ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่
เหล่านี้นี่เองคือกลุ่มมาวินที่มีสารฟอร์มาลีนปนเปื้อนเยอะที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ทุกคนไปกินบุฟเฟ่เป็นสิ่งที่ทุกคนจะสั่งเยอะกว่าหมูกว่าไก่
เพราะเรารู้สึกว่ามันแพงกว่าถูกต้องไหม
ใช่กุ้งเนี่ยกุ้งเนี่ยคนตักปลาหมึกคนก็ตักเยอะเลย
เนี่ยไอ้หมีภูเนี่ยตัวดีฟังแล้วเป็นไงลูก
แต่ขอเน้นว่าไม่ใช่ทุกร้านนะ สงสารพ่อค้าแม่ค้า จริง ไม่ใช่ทุกร้านอืม
ซึ่งเบื้องต้นนะคะเขาบอกว่าพอเจอปุ๊บเนี่ยเขาแจ้งตีกลับไปเลยนะคะ
บอกว่าให้หยุดการจำหน่ายแล้วเก็บอาหารออกไปทันทีแล้วก็ให้เปลี่ยนแหล่งซื้อ
เพราะบางทีพูดตรงคือต้องให้ความเป็นธรรมกับร้านที่เขาไปรับมาด้วยว่า
เขาเองก็ไม่รู้ว่าไอ้ต้นทางที่แบบขายส่งพวกแบบว่าเครื่องในขายส่งอะไรอย่างนี้
อาหารทะเลขายส่งเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาดูแลยังไงมา

แต่ทุกวันนี้เราไปงานศพจากสิบงานนะแปดงานคือมะเร็งนะ ใช่

ก็มะเร็งมะเร็งยังเป็นโรคอันดับหนึ่งใช่ไหมคะที่ที่ทำให้คนเสียชีวิตเยอะที่สุด
เขาบอกว่าเนี่ยเราไปงานศพสิบงานเนี่ยลองดูสิแปดงานคือมะเร็ง
อืมเนี่ยค่ะก็เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าก็เดี๋ยวจะมีการขยายผลแหละ
จากการตรวจร้านหมูกระทะจะออกตรวจตลาดค้าส่งที่เป็นแหล่งที่มาด้วย
ที่ไปจำหน่ายอาหารสดที่มีสารฟอร์มาลีนตกค้างหรือว่าปนเปื้อนต่าง
แล้วก็จะส่งหนังสือแจ้งไปยังจังหวัดต้นทางแหล่งที่มาที่พบสารฟอร์มาลีนตกค้างใน
สารปลาหมึกกรอบค่ะของโปรดฉันค่ะคุณแซมอะไรนะ คุณแซมอ่าน
คุณสำอาง คุณสำอางเออเนาะอันนี้คุณติ๊กติ๊กสวัสดีค่ะเนาะ เอออะ
จริงอยากให้ทุกจังหวัดทำแบบนี้แหละคือหมายถึงว่าลงสุ่มตรวจแบบตรวจเชิงลุกบ้างอะไรอย่างนี้
ก็ช่วยกันดูแลสุขภาพประชาชนอย่างเราเราสักนิดนึง
จริง เพราะจะให้เราไปตามล่าหาเองว่าเออโทษนะคะหมูกระทะร้านนี้เครื่องใน
เอามาจากรับจากแหล่งไหนเหรอคะ และให้ตามไปที่แบบแหล่งนั้นเพื่อไปดูว่าอ้าวขอโทษนะคะคุณแช่ฟอร์มาลีนหรือเปล่า
ก็ไม่ได้เออมันไม่ได้ไง มันไม่มีใครตอบหรอก เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องเป็นมาตรการอีกอย่าง
ที่ว่าทำยังไงวะให้ เราไม่ทุกคนตอนนี้ยิ่งหน้าหนาวเนี่ย
มันต้องกิน ทุกคนจะต้องกินหมูกระทะหมีภูหล่อนไปกินหมูกระทะอาทิตย์ละกี่ครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง นั่นไงนี่ไงทีมงานฉันอันน่ะกินกี่ครั้งอาทิตย์นึงอะ อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งก็
เอาไปด้วยกัน มันจะต้องอาทิตย์ละครั้งเด็กรุ่นใหม่คือจะต้องกินหมูกระทะ ไปด้วยกัน
มันได้ฟิลมันได้มันได้อิ่มมันได้อร่อยมันได้แบบ แล้วยิ่งอากาศเย็นเย็นอย่างเงี้ย
อากาศหนาวสิบเจ็ดวันนี้เชื่อเหอะคนมุ่งหน้าไปกินหมูกระทะ
มันเหมาะมากจริงคือเอาเดี๋ยวนี้ขนาดโรงแรมอะยังทำเมนูหมูกระทะแบบ รูฟท็อป เลยอะพี่มด
ใช่เดี๋ยวนี้โรงแรมเขามีแบบหมูกระทะ rooftop กันเยอะแยะโรงแรมโรงแรมแบบหรูๆดีๆด้วยนะ
ขึ้นชื่อเข้าถึงง่ายอร่อยได้ฟิล เพราะฉะนั้นวันนี้คุณดูดีดี
นะฮะจะกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีวิธีอะไรที่เราจะสามารถ
ดูได้ไหม ไม่หรอก จิตใต้สำนึกของคนขาย เนาะ จริงจริง ไม่พวกเรา
ก็คิดว่าเอากินยังไงให้คุ้มถูกต้องไหมอันนี้คือคำถามคือ
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนจนคนรวยกินยังไงให้คุ้ม แต่จริงจริง
ลืมไปบอกว่ายิ่งคุ้ม ยิ่งเสี่ยง ก็ไม่รู้ว่าแล้วแต่ร้าน
ด้วยเนาะปกติเราก็รู้อยู่แล้วว่าโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดจาก
การกิน ใช่ อืม กริบ เลยทีนี้ เนาะ เอาละมอเตอร์โชว์เป็นอีกหนึ่งงานนะฮะที่คนหลายๆคนเนี่ยค่ะ
แห่กันไปแล้วก็บอกว่าปิดฉากอย่างสวยงามด้วยเงินไปเท่าไหร่ลูก
ห้าหมื่นล้าน ใช่มอเตอร์เอ็กซ์โปนะคะเขาบอกว่าหูยอดคนจอง
ลงจองรถอะไรเยอะมากเพราะว่าคือรถหลายแบรนด์หลายรุ่นมา
เปิดตัวที่งานนี้บางรุ่นที่เขาเปิดตัวที่แบบประเทศอื่นอื่น
ไปแล้วเนี่ยเพิ่งมาเปิดตัวในไทยก็มีเหมือนกันที่แบบจอง
ได้ในประเทศไทยแล้วก็พวกรถอีวีรถไฟฟ้าค่ะมาเยอะ
มากจริงแล้วเขาบอกว่าโปรโมชั่นมันแบบจัดเต็มจัดแน่นมาก
นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่ามหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบ
ประธานจัดงานคือคุณขวัญชัยประพัฒน์พงศ์นะคะเขาก็บอกว่า
โอ้โหต้องขอบคุณจริงเลยทั้งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องหน่วย
งานภาครัฐเอกชนแล้วก็ผู้เข้าชมงานถ้าเอายอดจองรถใน
งานทั้งหมดนะคะ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คันพี่ โอ้โห
ใครว่าคนไทยจน สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด
คัน เป็นรถยนต์ สามหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน
แต่คนมันอั้นหรือเปล่า ใช่ไหม ด้วย มอเตอร์ไซค์หกพันแปด
สิบเก้า คัน แล้วเขามีกิจกรรมซื้อรถชิงรถ รถที่คนซื้อ
แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมสูงสุด สาม อันดับแรกนะคะ คือ Honda

ลองสังเกตดูเดี๋ยวนี้ค่ะเวลาแบบเวลาขับรถไปมาบนท้องถนนอะ
ที่เป็นรถกึ่งกึ่งโฟลวิวหน่อยหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอรถเก่งเท่าไหร่แล้วเนาะ
รถเก๋งเนี่ยอยู่ที่ สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ กระบะ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อื่นๆคือ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
ส่วนมอเตอร์ไซค์เขาก็มีกิจกรรมซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงบิ๊กไบค์
สูงสุด สาม อันดับแรกคือ Lambretta Yamaha แล้วก็ Honda

แลมเบรต้าเยอะมากแบบแล้วแบบแต่ละคันคือสวยๆทั้งนั้นเลยอะ
มอเตอร์ไซค์นี่คือหลายคันที่ดูดีมากมาก
อีกอันหนึ่งซื้อรถชิงรถกิจกรรมนี้เขาบอกว่า
ถ้าไปดูรถหรูที่มียอดจองสูงสุดนะคะ
ซีรีส์เจ็ดอะแล้วแบบทั้งหรูทั้งแบบคือดูดีเลยอะ
ไฟหน้าประดับคริสตัลชวารอฟสกี้นะจ๊ะ

ใช่ระยิบระยับระยิบระยับแบบนั้นเลย
จี ถ้าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าจีโรเลยดีกว่ายังไม่เปลี่ยนอะรถ

มันมันเป็นอยู่ช่วงจุดเปลี่ยนไง

เราต้องรอหลายคนบอกว่าเดี๋ยวรอเรื่องสถานีชาร์จให้มันพร้อมให้มันทั่วถึง
ทีนี้ราคาเฉลี่ยของรถที่ขายได้ในงานเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท
มอเตอร์ไซค์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท
เงินหมุนเวียนในงาน ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
คนเข้างานเนี่ยล้านสามแสนสามหมื่นห้าพันกว่าคน อืม
สรุปทั้งหมดทั้งมวลก็คือได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นจากปีก่อนเนี่ย
เกินครึ่งอะค่ะมากกว่าห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
สร้างยอดเงินสะพัดจากธุรกิจเรือเพราะมีคนเอาเรือไปด้วย
เรือนี่ก็มีมูลค่ารวมแล้วกว่าสองร้อยล้านบาทเหมือนกันที่ได้ยอดเงินไป
งานนี้ก็ถือว่าปังไม่ไหว
แล้วรถก็ติดไม่ไหวเหมือนกัน เหมือนกัน

กี่ชั่วโมงคุณเดินทางกี่ชั่วโมง
ติด โอเค สงสารกูกี่ชั่วโมงกูเดินทางมาเนี่ย
ครึ่ง รถติดจริงอะทุกคนเผื่อเวลาเดินทางสองชั่วโมงครึ่ง อะ
จำได้ไหม น่าจะพร้อมแล้วเนาะ เออมายังคะ
นะครับคือเอาง่ายวันนี้โผล่แล้วคู่รักอัลดอร์เนี่ยเขาแอบเข้ารับทราบข้อเก่าหาเนี่ย
สรุปแล้วตำรวจปรับคนละหกพันบาท

รับสารภาพกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็บอกว่าเขาทำไปเพราะความคึกขนองฮะ
จากกรณีชายหญิงมีเพศสัมพันธ์กันในร้าน
ให้บริการซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ย
คือทุกวันนี้ร้านหยอดเหรียญซักผ้าเนี่ย

แล้วมันอยู่ที่หนองจอกกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
กล้องวงจรปิดของทางร้านเนี่ยเขาบันทึกภาพไว้ได้
เจ้าของร้านก็ไปแจ้งความเอาผิดกับตำรวจบอกว่า
เฮ้ยทำอย่างนี้ที่ร้านเขาร้านเขาเนี่ยทำมาหากินนะ
ทำอย่างนี้มันไม่ควรในที่สุดพบตัวคู่รักแล้ว
ตามที่เคยเสนอข่าวไปนะครับวันนี้ผู้กำกับสนหนองจอกเนี่ยเขาบอกว่า
เมื่อคืนนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยเข้ามารับทราบ
ข้อเก่าหากับพนักงานสอบสวนแล้วก็รับสารภาพ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยทำไปเพราะความคึกขนอง
ขาดความยั้งคิดจึงดำเนินการตามคดีตามมาตราสามสามแปด
ผู้ใดกระทำความผิดเนี่ยอันควรขายหน้าต่อธารกำนันเนี่ย
ก็เลยมีการปรับไม่เกิน หกพัน บาท ห้าพัน บาท
โดยผู้ต้องหาก่อเหตุสองครั้ง
มันก็เลยต่างกรรมต่างวาระไง สองครั้งไงนะครับ ค่ะ
นัดผู้ต้องหาเนี่ยนำตัวไปส่งอายการที่สำนักงานคดีอาญามีนบุรี
นะแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ส่งสำนวน
คดีกลับไปสู่พนักงานสอบสวนแล้วล่ะครับอย่างที่บอกทั้งสองคน
เขาก็ยอมรับนะแล้วก็ รับสารภาพหมดนั่นแหละ
แล้วก็มีความประสงค์จะขอเปรียบเทียบปรับในขั้นสอบสวน
พนักงานสอบสวนจึงเปรียบเทียบปรับผู้ต้องหาสองคนนะฮะ
ความผิดคนละสองกรัมกรัมละสามพันบาท
นะฮะเขาบอกก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
ก็ติดตามกลับมาตำรวจแล้วก็สารภาพถึงเหตุ
ถามว่าทำไมถึงไปมีเซ็กที่นั่น เออ
คำถามที่สังคมอยากจะรู้เป็นอะไรอะ อ่า ทำไมไม่ทำที่บ้านอะ
ทำไมต้องไปมีเซ็กแบบอัลดอร์ ในร้านซักผ้า เออ เอามันต้องซักผ้า
มันต้องรอไม่ใช่เหรอคุณก่อนมันจะแห้ง แม่มันคึกขนอง อืม
มันคึกขนอง แล้วก็ชอบบรรยากาศในจุดนี้ เขาบอกว่า ลานจอดตรงนั้นมันกว้างดีค่ะ อ่า
ฮะ เขาบอกว่าลานจอดตรงนั้นนะคือขับรถไปส่งของแล้วแบบผ่านร้านตรงนั้น
บางทีแล้วอุ๊ยลานจอดมันกว้างพอดี มันกว้างดี
แล้วก็อยู่ใกล้ใกล้หอ แล้วรู้สึกมีอารมณ์ พักนักศึกษา แล้วมันมีอารมณ์
งงเหมือนกันว่าการอยู่ใกล้หอพักมีอารมณ์ยังไงนะเขาก็เลยบอกว่าเนี้ย
มาก่อเหตุซ้ำสองรอบยืนยันเอ้าอันนี้ถ่ายคลิปทำคอนเทนต์หรือเปล่า
เขาก็ถามกันว่าทุกวันนี้มันเป็นคอนเทนต์เนาะ

ชอบแบบว่าความคึกขนองของเขาแล้วก็บรรยากาศรอบนั่นแหละ

แล้วก็ขอโทษสังคมกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย

ใครที่มีรสนิยมแบบนี้ก็คือก็

ไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น

ถ้าเผื่อใครที่ต้องมาตรงช่วงของวิภาวดี

ตั้งแต่ดินแดงสายขาออกนะคะ

คุณแค่บอกเขาบอกตรงสี่แยกดินแดงมาเนี่ย

เรียกว่าโหดร้ายทารุณพอสมควร

ขอบคุณครูอ้วนที่ฝ่ารถติดมาร่วมจัดรายการกับเรานะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่รอนะคะเดี๋ยวมาคุยกันค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอเบรกให้ครูได้เตรียมตัวกันสักนิดหนึ่งก่อน

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่ เอาละกลับมากัน

ประเทศก็จะลดอายุตัวเองลงสองปีนะ

ขอบคุณค่ะดิฉันคุ้นชินแล้วค่ะ

อันนี้อาจจะเป็นการปลอบใจตัวเองอันดับหนึ่ง

เราหยุดนับอายุตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้ว

มันยังไม่รู้สึกอะไรเปลี่ยนไป
นับตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบห้าก็เลยไม่นับ

คุณมดดำพูดถูกมาก ๆ เลยทีเดียวใช่
เราแค่รู้สึกว่าเราไม่เปลี่ยน

จากเมื่อก่อนเราเด็กอะหัวถึงหมอนปุ๊บเราป๊อกหลับได้เลย

กลายการเป็นคุณจะขายของอีกเดี๋ยวขายของไม่ขายค่ะ
เดี๋ยวแบบปั๊บไม่ขายไม่ขายไม่ขาย คือเอาง่ายๆว่าทุกวันเนี้ยค่ะ ค่ะ
เราจะเข้าสู่อีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยครับ เราบวกอายุเราไปสิสิบปีข้างหน้า ค่ะ
สิ่งหนึ่งถ้าเรายัง ไม่ตายก่อนเนี่ย นะ สิบปีข้างหน้า เจ็ดสิบ
ทำไมคะน้องมิ้นคะ ท้วนถึงเหรอ
น้องมิ้นพูดจากในใจไปก่อนเลย ว่า เท่าไหร่ให้พี่เท่าไหร่ จริง ไม่จริง
คุณสิบนี่คือเป็นเลขเจ็ดจริงเหรอคะ ปีนี้พี่หกสิบสองค่ะ
อุ้ย ดูไม่ถึง จริงค่ะคุณขา ก็ยังทำงานกันอยู่อะ
เมื่อก่อนเราเราย้อนกลับไปเมื่อก่อนคนหกสิบคือนอนอยู่บ้านเนาะ จริง
ใช่ไหมล่ะเราเห็น
พี่เบิร์ตเป็นคนที่แบบว่าทำให้ตัวเองเห็นแบบเฮ้ยใช่
พี่เบิร์ตอายุเป็นเพียงตัวเลขอะ
ต้องอยู่กับมันทำกับมันอยู่เป็นประจำมันจะแข็งแรง
เมื่อก่อนเขาบอกว่าโอเคละถึงเวลาห้าสิบปุ๊บควรเตรียมเกษียณแล้ว
เขาบอกไม่ใช่แล้วนะคะอืมทุกวันนี้หกสิบห้าเจ็ดสิบ
ถ้าเรายังทันโลกเรายังทำงานเรายังทำงานได้ถึงตลอดนะ
เขาถึงได้บอกว่าคนที่อายุมากอย่าหยุดทำงานอย่าหยุดขับรถ
อย่าหยุดทำในสิ่งที่ตัวเองเคยทำถ้าหยุดปั๊บแก่ทันที เนี่ยทุกวันนี้เมื่อก่อน
เมื่อก่อนฉันขอพรพระสมมติที่ไหนศักดิ์สิทธิ์จะไปขออู้ขอให้รวยขอให้เดือดังขอทุกวันนี้ขออะไรรู้ไหมขอให้ทำงานจนวันตาย ไม่ ขอขอให้มีงานทำจนวันตายอะ ขอขออย่างนั้น อืมทำงานได้แบบ แบบ
ริงเลย นั่นแหละการอยู่เฉยๆคือการแก่
จริงค่ะเพราะฉะนั้นน้องมิ้นต้องระวังนะคุณพ่อคุณแม่นะอย่าให้หยุด

อะไรอยู่ต้องทำไปเรื่อยไม่อย่างนั้นเฉาเลย ถูก
แม้กระทั่งท่านผู้ชมเองที่อยู่ทางบ้านเนี่ย เขา จริงค่ะ
บอกว่าวันนี้อีกสิบปีข้างหน้าพวกเรากำลังจะเจอสังคม
ผู้สูงอายุ จริงๆเขามานานแล้วนะ ฟังแล้วเจ็บปวด
ผู้สูงอายุสังคมผู้สูงอายุบ้านเรา วันนี้ ประหลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
นะฮะเขาเปิดเผยว่าปัจจุบันเนี่ยนะ ตัวเลขผู้สูงอายุเนี่ย
มันมีปริมาณสูงขึ้น ปีหกห้าเนี่ยเอาง่ายๆดีกว่าร้อยคน
จากหนึ่งร้อยคนนะ ผู้สูงอายุสิบสองคนร้อยละสิบสอง ค่ะ
ของจำนวนประชากร ร้อยละสิบสองของจำนวนประชากร เยอะนะ
ซึ่งถือว่าเป็นจุดสูงสุดเอ้าแล้วถ้าเทคโนโลยีเราดี
การแพทย์ดีทุกอย่างหันกลับมาดูแลตัวเองเนี่ย คนจะอายุยืนขึ้น
ในอนาคตมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเป็นร้อยละยี่สิบแปด
ยอมตายอืมดิฉันขอเป็นคนหนึ่งที่ฉันยังไม่ยอมตาย ตราบใดเรายังทำงานอยู่
เรายังไม่ยอมตายใช่ใช่นะซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ไอ้การจัดจัดการศึกษาให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเหล่านี้
เพื่อไม่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยเอาง่าย
ไปเป็นภาระสังคมนะฮะ
มีงานทำมีเงินใช้ไม่ยากจน
โดยจะต้องร่วมกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ย
แล้วก็จะมีการดำเนินการดังกล่าวเนี่ย
เป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์การศึกษาแห่งชาติที่สำคัญด้วยครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือแรงงานที่ไม่มีสวัสดิการ

ซึ่งกลุ่มนี้ไม่เรียนแล้วก็ไม่ทำงานกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคน
อายุตั้งแต่สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ปีเนี่ย
มันก็จะกลายเป็นปัญหาภาระในอนาคตเหมือนกัน

ถูกต้องเป็นภาระของสังคมในอนาคตครับ

อายุเพิ่งสิบสี่ถึงยี่สิบสี่แต่ไม่ไม่เรียนไม่ทำงาน

ยอะอืมความรู้ก็ไม่มี
ก็ไม่สามารถจะรับเอ่อเขาเรียกว่าดูแลตัวเองได้เนาะ

ก็กลุ่มที่สามเนี่ยทั้งสามกลุ่มเนี้ยนะครับก็
จะเข้าสู่ระบบการศึกษาเพื่ออะไรฮะ
ต่อไปเนี้ยเราอย่าไปกลัวแก่

ในเมื่ออายุเรายืนขึ้นถูกต้องไหม
เรามีโอกาสหายใจได้มากขึ้น
จะต้องมีงานทำเขาว่าอย่างนั้น

แล้วก็จะต้องตั้งอาสาสมัครกระทรวงสาธารณสุขขนาดนี้

ว่าจะเริ่มทำงานได้ภายในเดือนมีนาคม
ว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยคุณตรีนุชเทียนทองเนี่ย
จะทำยังไงให้คุณภาพชีวิตครู
แล้วก็บุคลากรทางการศึกษาเนี่ยดีขึ้น

เขาออกมาว่าครูติดหนี้ติดสินเยอะเหลือเกิน อืมข้าราชการอะอันนั้นเป็นภาระนะ
แล้วก็แบบว่ารวมถึงความมั่นคงในอาชีพที่ยั่งยืนด้วยอะจึงเขาก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะฮะ
เพื่อประสานกับอย่างแรกสหกรออมทรัพย์ของครู ค่ะ
ธนาคารออมสินสถาบันการเงินอื่นเนี่ยที่เป็นเจ้าหนี้
เพื่อหาวางแนวทางแก้ไขอย่างแรกตอนนี้หนี้ครูเยอะ
ก็ไปลดภาระหนี้สินซิให้ครูเนี่ยมีเงินเหลือค่าใช้จ่ายที่เพียงพอต่อรายวันเนาะ อืม

ฟังข่าวนี้ก็โอเคล่ะ ก็ไม่ทราบดิฉันอยู่ในในรุ่นนั้นไง
ดิฉันก็เลยมีความรู้สึกว่าดิฉันก็เข้าใจมากเลยอะ
แล้วจริงนะการที่เรามีอายุที่เพิ่มมากขึ้น
มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องรับตัวเราให้ได้
ต้องอยู่ในสังคม ต้องดูแลตัวเองให้ได้
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเรามองถึงว่าคนที่จะต้องแก่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
แล้วก็ไม่มีความรู้ไม่มีอาช่งอาชีพอะไรต่าง
มันก็เป็นสิ่งที่น่าห่วงใยอยู่เหมือนกันเนาะ
จริงค่ะ อะ ปีหน้าเลือกตั้งไม่รู้จะมีนโยบายนี้ออกมาบ้างไหมนะ
รอดูนะ ใช่ไหมเนาะอะปกติปลายปีแบบนี้ น่าจะต้องมีอะ
เขาชอบมีการจัดอันดับกันใช่ไหมคะ
จัดอันดับบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก
ปกติแล้วก่อนหน้านี้ประมาณสักสองสามปีเนี่ย
มีคนเดียวที่ครองแชมป์มาตลอดคืออี ลอน มัสก์อืม

แต่ปีนี้อีเลนมัสโดนล้มแชมป์ถูกต้องค่ะ

คนที่มาล้มแชมป์อีลอนมัสนะคะก็คือเบอร์นาร์ดอาโนนะคะ

คือรวมทั้งหมดแล้วเป็นเครือบริษัทมหาชนจากกรุงปารีสฝรั่งเศสนะคะ
ถามว่าไม่รวยได้ยังไงแบรนด์ที่เขามีในมือ เจ็ดสิบห้า แบรนด์
ยกตัวอย่างเอาแค่ยกตัวอย่างนะคะ
นี่แค่เจ็ดแบรนด์ที่พูดเอ่ยมานี่ทำเงินไปเท่าไหร่แล้วคะ

ว่าในชีวิตอยากจะมี
สักชิ้นหนึ่งของแต่ละของแต่ละแบรนด์ เราย้อนกลับไปเด็กๆอย่างเราอะ
พี่รุ่นขอมีหลุยสักใบ

ในชีวิตของเราเราฝ่ายฝันอยากจะมีของเขาสักใบ

นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นไม่รวยยังไงไหวใช่ป่ะคะ
คิดเป็นเงินไทยคือ หกจุดสองสาม ล้านล้านบาท
หรือว่า หกจุดห้าแปด ล้านล้านบาทก็คือมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ค่ะ
คิดเป็นเงินไทยคือมากกว่า สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท
แต่ก่อนที่จะจบในเดือนตุลาคมได้เนี่ย
ก่อนหน้านั้นน่ะมีเรื่องคดีความมีดราม่ามีการแบบ

แล้วก็มีประเด็นทางกฎหมายยืดเยอะกันมาหลายเดือน
เขาเลยบอกว่าไอ้ประเด็นส่วนตรงนั้นแหละ
เรื่องที่ว่าทำดิวสัญญาจะซื้อขายแล้ว

มูลค่ามันอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน ล้านเหรียญ นะคะ อืม
แล้วผู้บริหารบริษัทด้านการลงทุนเขาก็บอกว่า

ทำให้วื้อวาวื้อวาแล้วก็เหมือนจะไหม้เหมือนจะแย่แล้ว
และสุดท้ายก็จบลงด้วยดีหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็เลยมองว่าเหมือนเล่นละครสัตว์หรือเปล่า

แล้วก็หลายอย่างคนก็เลยเหมือนยังแบบ
ตกลงเขายังไงเขาดีไม่ดีอะไรแบบนี้จากเรื่องนี้

อาจจะชะลอตัวเนื่องจากเศรษฐกิจโลกตอนนี้ก็ถดถอย
และบริษัทอื่นเขาก็หันมาส่งเสริมการขายรถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกัน
ก็คือต้องยอมรับว่าณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบ
รถยนต์ทั่วไปพวกแบบแบรนด์ญี่ปุ่น
หรือว่าสปอร์ตรถหรูอย่างพวกแบบลัมโบกินี่

ถ้าจะเปลี่ยนตอนนี้คือไม่กล้าเปลี่ยนรถน้ำมัน

แต่เนี่ยเหลือประมาณสองล้านคือครึ่งหนึ่งอะ

ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนรถน้ำมันไปเป็นรถไฟฟ้า

เพราะว่ารถน้ำมันเนี่ยมันภาษีกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์

ตอนนี้ภาษีมันน่าจะถูกกว่ารถน้ำมัน

ต้องจัดการตัวเองให้ดีนะ

ที่มีที่ชาร์จให้บางคอนโดมีให้บางคอนโดยังไม่มี

มีหลายแบบครอบคลุมทั่วประเทศไทย

เพราะทุกอย่างถ้าอย่างนั้นมันเปลี่ยนเร็วได้หมดแหละ โค วิดเปลี่ยนโลกอะ ใช่จริง จริง
ก็ขอฝันนะฝันว่ายังมีลมหายใจอยู่ที่จะได้กลิ่นหอมๆยามเช้า
วันนั้นจะมาถึงเร็วนี้ใช่ไหมคะคุณมดดำ
มันจะต้องเกิดขึ้น สองพันห้าสิบ ตามข้อตกลงโลก
ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่รู้ว่าเนี่ยทุกวันนี้เราซื้อน้ำกินแล้วเนาะ ค่ะ
อีกหน่อยเราจะต้องซื้ออากาศหายใจหรือเปล่า
เพราะทุกวันนี้เราซื้อเครื่องฟอกอากาศเมื่อก่อนเครื่องฟอกอากาศรู้สึกว่าไกลตัว
ทุกวันนี้มันใกล้ตัวเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้เราซื้อน้ำอะในอนาคตเราจะซื้ออากาศหายใจหรือเปล่า
ที่แบบโลกมันอยู่ไม่ได้แล้วอะจนคนต้องไปอยู่ในแบบยานเล็กๆแล้วไปหาดาวใหม่อะ

นั่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาดูว่าขอตาย
ไม่เอาไม่เอาเข้าวัดก่อนดีกว่า ตอนนี้เข้าวัดก่อน ไปทำใจกันก่อนนะ
อะขอเล่าเรื่องพระนิดหนึ่งได้ไหม ค่ะ

รักมากๆอันนี้ข่าวข่าวนี้ว่าเป็นเป็นข่าวที่ที่ที่ดูสดชื่นเดียนะ
บอกว่าคิดว่าเช้าแล้ว พระจะไปบิณฑบาตเด็กวัดมาเจอเข้าบอกบอกว่า
ท่านครับเพิ่งสองทุ่มกว่าเองพระเลยเดินกลับกุฏิอย่างเขิน
ขิน บอกว่ามี สะดุ้งตื่น

ใช่ดูซินั่นน่ะแต่สองทุ่มกับตอนตีห้านี่มันเวลามันมันมืดมืดเหมือน

ไปไหนเนี่ย จะไปไหน ไปบิณฑบาตแล้ว เชิญ เลยค่ะ บิณฑบาตเลยดิ
ไปไหนเนี่ยนะ ไปไหนเนี่ย จะไปไหน
บิณฑบาตเลยดิ ไปบิณฑบาตแล้วโหรีบไปไหนล่ะ
จังนะเนี่ย ตั้งใจจริง รีบจะรีบไป ไปบิณฑบาตได้ไหน
นี่มันสองทุ่มสามทุ่มเอง เอาเหรอ จ
จริง เดินกลับกุฏิเลยจ้ะ ถูกนะ

พี่บอส ไปแล้ว จะรีบไปไหนเนี่ยโอ้โห โถ
สาธุกับท่านด้วยนะ ความตั้งใจจริงนะนะคะเนี่ย
ได้โพสต์บอกว่าเมื่อเด็กวัดไปเจอหลวงลุง

จะไปบิณฑบาตเรื่องของเรื่องก็คือว่าหลวงลุงเนี่ย
เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานของวัดค่ะ
แล้วก็เลยจำวัดไปในตอนเย็นก็คือหลับว่างั้นเถอะนะ

ก็เข้าใจว่าเวลาเนี้ยเป็นเวลาประมาณสักตีห้าครึ่ง
ซึ่งอากาศมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะนะ
จึงรีบเดินออกไปบิณฑบาต
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นที่วัดสำโรงใต้จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ล่าสุดพระกมลที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะคะอายุห้าสิบแปดปี
ซึ่งเป็นพระลูกวัดดังกล่าวได้เปิดเผยว่า
เมื่อวานอัตมาได้ทำงานภายในเชื่อมชั้นเหล็กทาสีทั้งวันเลย
และอาตมาก็เลิกงานประมาณสักหกโมงเย็น
ก็ขึ้นกุฏิและจำวัดไปมาสะดุ้งตื่นค่ะ
นึกว่าหกโมงเช้าแล้วก็รีบเลย
ห่มจีวรคว้าบาทคว้าย่ามเพื่อออกไปบิณฑบาต
เพราะว่าตรงนี้มีเสน่ห์มากก็คือกลัวว่าญาติโยมจะรอนาน
เมื่ออัตมาเดินออกมาจากกุฏิประมาณสัก
เกือบจะถึงซุ้มประตูวัดแล้ว
โยมบอลโยมบอลก็คือคนที่ขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์มา

อาตมาก็ตอบว่าจะรีบไปบิณฑบาต

โยมบอลก็เลยบอกอาตมาว่าเพิ่งจะสองทุ่มกว่าเอง

ถึงกับตกใจ เพราะว่าเพิ่งจะสองทุ่มกว่าเองจริง ๆ
อาตมาก็เลยเดินกลับกุฏิเลยทีเดียว
สวดมนต์ทำวัดเสร็จก็ เห็นหลับ

ตื่นมาอีกทีก็โอ้โหหกโมงแล้วนี่หว่า

ไม่เอกใจเอ๊ะทำไมไม่มีร้านค้าเปิดไม่มีใครเปิด
ยังไม่ถึงออกจากวัดเลยโยมมันไปแค่ตรงนี้พอเจอสวนโยมบอลพอดี
โยมบอลนี่คือใคร อ๋อ

ไปไหน อ่าแล้วลุง

มันเพิ่งสองทุ่มเองนะลุง
คือคนในวัดเขาบอกว่าพระกมลรูปนี้เป็นพระนักพัฒนา

คือท่านทำกิจของวัดทำวัดอะไรอย่างนี้

เคย ไหมล่ะ ถ้าเผื่อว่าเรา นอนหลับไปตอนช่วงของที่พระอาทิตย์จะตกนอนเร็วท่าน บอกท่านนอนเร็ว

แล้วเราหลับดิ่งลงไปเนี่ยพอตื่นขึ้นมาเนี่ย
จะงงเลยนะ ใช่ ใช่ มันหลับเต็มแล้วไงคะ เลยนึกว่าแบบอุ้ยเช้าแล้ว พี่มดเคยทำงานหนักจนแบบหลงวันไหมมิ้นอยากรู้
ไม่เคย พี่ไม่ตื่นเช้าไง อย่างน้อยต้อง สิบโมงขึ้น เอา จริงเหรอ จริงเหรออ๋ออ๋อ
หนูว่าเคยเป็นหลงวันคือเหมือนกับว่าไปก่อนวันงานหนึ่งวันอะหนูเป็น

อย่างเงี้ยหนูเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมาก น่ารักมากวินจ๋า อะโอเคครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ

พี่แจ๊กกะรีนนะคะคุณแจ๊กกะรีนบกบันเทิงของเรานะคะ

ไป สภาพการ จราจรจ้ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะร้อย

ใช่ค่ะ เธอรู้ไหมจะหกโมงแล้วเนาะ

ดึงตัวไปเป็น brand ambassador ล่าสุดไบรท์เข้ารับปริญญาตรีสาขาวิชาการตลาด
หลักสูตรนานาชาติเนี่ยคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ย
หลังจากที่เคร่งกับการเรียนนะฮะคร่ำเคร่งกับการเรียนนะแล้วก็ทำงานในวงการบันเทิง
ปีครึ่งจบ ไบท์บอกว่าหลังจากเรียนจบเนี่ย
ก็ขอรับงานในวงการบันเทิงให้น้อยลงนิดนิดนึงเพราะอยากจะมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นลองฟังหน่อยไหมฮะ
ไม่มีเสียง สามปีครึ่งเก่งมากนะ ทำงานด้วยเนี่ยนะโอ้ขอชื่นชมจริงๆไบรท์จ๋า ไวนะคะ
แล้วเด็กคนนี้กว่าจะดังได้วันนี้คือต้องยอมรับนะ สู้มาเยอะ
แล้วก็ยังดูดิดูวันนี้คนไปให้กำลังใจเขาสิอืมอุ้ยเดี๋ยวนี้ดังไปจนถึงแบบต่างประเทศแล้วอะ
น้องเมื่อก่อนช่องสามอะเขาเป็นประกอบนะ เขาเป็น เหรอ
เขาเป็นดาราตั้งแต่สมัยรายการสตอเบอรี่ชีสเค้กแล้วมันมีอะไร
เค้กถูกต้องไหมตั้งแต่ก็ยังไม่มีใครรู้จักเขา มันไม่ถึงเวลาไง
จนวันหนึ่งคนบทมันจะดังมันดังขึ้นมาเลย

เวลาต้องเป็นของเขาก็ต้องเป็นเลย

แล้วก็คือต้องยอมรับน้องมันทำงานเยอะ

เมื่อก่อนเขาก็กลับไปนอนกับอาม่าเขาอะไรอย่างนี้
น่ารักจริง ๆ เลยไบรท์ยินดีด้วยจริง ๆ ครับผม
เอาล่ะไปแล้วเนาะเดี๋ยวกลับมาอีกเบรกหนึ่งฮะเธอเพิ่งมาเนาะ
เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งช่วงสิ้นปีอย่างนี้แหมเราทำหมูกระทะกินเองที่บ้านกัน
เพื่อความปลอดภัย สุกี้อยากจะกินของออร์แกนิกจะกินของดีไง ใช่
ครูอ้วนขอบคุณมากฝ่ารถติดมา มาบ่อยๆนะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะคุณมดดำค่ะขอบคุณมากค่ะ
รุ่นพี่มดดำพี่ตุ้มเขาบอกว่าอยากให้ครูอ้วนมาบ่อย โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะจะจัดเวลามาแล้วมาเจอเจอกันค่ะ ๆนะคะ
พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ก่อนขอรบทรงชาตินะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา